อันดับแรกพาผู้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนนทบุรีกันก่อนเลยก็แล้วกัน
ออกจากพื้นที่เพราะหาว่าใช้มาตราหนึ่งหนึ่ง
จับกลุ่มเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้วคุณภูริพัฒน์บุญนินรอรายงานสดอยู่แล้วเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมบริเวณด้านหน้าสพเมืองนนทบุรี
ล่าสุดนั้นมีการยุติการชุมนุมไปแล้วเมื่อเวลาประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
โดยด้านหลังผมคุณผู้ชมครับรถเครื่องขยายเสียงของกลุ่มนนทบุรีปลดแอบนั้น
ยังคงจอดอยู่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรียังไม่ถูกเคลื่อนย้ายกลับไปนะครับ
ส่วนด้านซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับเป็นกลุ่มกาดของกลุ่มกาดที่เป็นกลุ่มกาดอาสาที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ก็ยังคงอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งจากข้อมูลพบนะคะว่า
กรมกาดนั้นยังอยู่ระหว่างการเช็คข้อมูลอยู่ครับว่า
จะมีกิจกรรมที่บริเวณด้านหน้าของสถานีตำรวจนครบานประทุมวันอีกหรือไม่
ถ้าหากมีกิจกรรมนั้นกลุ่มกาดอยู่บริเวณจุดนี้จะเดินทางไปสมทบกับมวลชนที่บริเวณนั้นทันที
แต่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
โดยกลุ่มแกนนำที่นำโดยนายไบร์ทชินวัฒน์จันกระจ่างนั้น
มีการนำมวลชนขับรถเข้ามาบริเวณด้านหน้าของสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
โดยกิจกรรมหลักนั้นคุณผู้ชมครับ
แกนนำนั้นประกาศเครื่องขยายเสียงเข้าไป
นำรถเครื่องขยายเสียงเข้าไปบริเวณด้านหน้าของอนุสวรีพิทักษ์รับใช้ประชาชน
ด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองธนทบุรี
พร้อมทำกิจกรรมไว้อะไรให้กับนายนวมทองภัยวัน
นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
พร้อมกับเปิดเพลงนักสู้ทุลุยดิน
นอกเหนือจากกิจกรรมวางพวงนอกเหนือจากกิจกรรมที่อยู่บริเวณด้านหน้า

คือเป็นกิจกรรมรอยกระทง

เป็นการลอยเอาทุกข์เอาเคราะห์ของประเทศลอยไปกับน้ำ
ซึ่งมีการเขียนชื่อบุคคลถึงสี่บุคคลด้วยกันคุณผู้ชมครับ
โดยบุคคลแรกก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บุคคลที่สองก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
บุคคลที่สามก็คือพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และบุคคลที่สี่ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกศรีฮนาศสะกรอบแก้ว
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
ผมขออนุญาตไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะครับ
โดยเมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นายชินวัฒน์หรือไบท์จันกระจ่างแก่นนำกลุ่มนทบุรีปลดแอบ
ขึ้นรถขยายเสียงขับเข้ามาบริเวณทางเข้าของสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
โดยมีการโจมตีการทำงานของพันธุ์ตำรวจเอกศรีฮนาศ

บอกว่ากรณีใช้มาตราหนึ่งหนึ่งหกจับกลุ่มเยาวชนและแก่นำที่มีการออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
โดยบริเวณทางเข้านั้นมีการนำรั้วเหล็กมาปิดทางเข้าออกไว้นะครับ
รวมถึงตำรวจสืบสวนที่คอยบันทึกภาพในการจัดกิจกรรม
โดยมีการนำเอากล้องวงจรปิดเคลื่อนที่มาติดตั้งบริเวณด้านหน้าสพด้วยเพื่อบันทึกภาพการปลาใสที่เกิดขึ้นในวันนี้
ขณะที่ด้านในของสถานีนั้นมีรถฉีดน้ำของเทศบาลเมืองนนทบุรีมาจอดไว้หนึ่งคันเพื่อเตรียมความพร้อมหากมีสถานการณ์จำเป็น
โดยสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุด
คือการย้ายภูมิกับการออกนอกพื้นที่ภายในวันนี้
ไม่อย่างนั้นทางกลุ่มนั้นจะมีการเคลื่อนมวลชนมากดดันต่อไป
ฟังเสียงของแก่นนำกลุ่มเยาวชนปลดแอบนนทบุรีครับ

น้องๆถือไม้กับชูสามนิ้ว

ท่านต้องมีจิตใต้สำนึกบ้าง
ท่านรู้จักคำว่าจิตใต้สำนึกไหม

ท่านกำลังรับใช้บริการเต็มตัว

พวกเราคือลูกหลานของจอมพลปพิบูลสงคราม
ถ้าไม่มีประชาธิปไตยมาวันนี้
แต่ศรีเดชเป็นคนจังหวัดไหน ทำไมถึงย่ำยีคนจังหวัด

แกนนำได้เดินเข้าไปภายในห้องสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีนะครับ
โดยมีการพูดคุยเจรจากับตำรวจภายในโรงพัก
โดยใช้เวลาในการเจรจากว่ายี่สิบนาที

หลังจากเข้าไปพูดคุยตำรวจแล้ว
เห็นตรงกันว่าวันนี้เป็นวันหยุดราชการ
และสถานที่นี้เป็นพื้นที่ปิด
หากมีการปักหลักนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้
โดยทางกลุ่มจึงเห็นว่าควรเปลี่ยนวิธีใหม่

แต่จะมาปักหลักด้านหน้าสพในทุกเช้า
เพื่อไม่ให้ผู้กำกับการสพปฏิบัติหน้าที่ได้
พร้อมฝากถึงผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
รีบสั่งย้ายผู้กำกับให้ออกไปโดยด่วนด้วย

ในการขับไล่ภูมิกับสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ก็คือเราจะใช้เป็นแบบว่า
ป้องกันไม่ให้ภูมิกับคนนี้เข้ามาทำงาน
เราจะเลิกมาที่สพเมืองนนทบุรีก็ต่อเมื่อ
ภูมิกับสพเมืองนนทบุรีคนนี้

จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์

เราจะมาเนี่ยเราไม่ได้มาตอนเย็นนะฮะ

คนนี้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของเรา
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่ากิจกรรมที่ด้านหน้าของสพ

แต่เมื่อสักครู่ครับแกนนำและกลุ่มกาด

ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันอีกด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากด้านหน้าสถานีตำรวจนครบาลขอไปครับด้านหน้าของสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีครับ